นี่มีการปักหมุดแล้ว ก็ใช้พื้นที่ที่สนามหลวงนี่แหละ เรียบร้อยแล้ว
ท้องสนามหลวงที่เป็นเวทีชุมนุมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่ปักหลักกันอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดในขณะนี้นะครับ
บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงแล้วก็กิจกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุม
ก่อนจะมีการเคลื่อนขบวนกันจะเป็นอย่างไรนะฮะ
เราจะไปติดตามจากคุณครินกระมุดโยธินนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่ท้องสนามหลวงจะรายงานสดเข้ามานะครับ
เชิญครับคุณกลินครับ ครับ และนี่คือบรรยากาศที่นางสาวปนัสยานะครับ
รุ้งนะครับกำลังอ่านแถลงการของคณะราช
หลังจากที่กลุ่มแกนนำได้ร่วมกันทำกิจกรรมสำคัญ
ก็คือปักหมุดคณะราชลงที่พื้นของท้องสนามหลวงนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับกิจกรรมต่อไปก็คือการประชุมวางแผน
ที่จะเตรียมเคลื่อนขบวนไปยื่นข้อเรียกร้องที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
และนี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่ท้องสนามหลวงในตอนนี้นะครับ
ที่ หนึ่งในแก่นำกำลังอ่านคำแถลงการอยู่นะครับ
ซึ่งมวลชนก็ได้เริ่มทยอยกลับเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมกัน
ตั้งแต่ช่วงเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ตลอดทั้งคืนได้มีมวลชนบางส่วนได้เดินทางกลับที่พัก
แต่ก็มีบางส่วนครับที่ยังคงพักอาศัยอยู่ที่ท้องสนามหลวงครับ
เพิ่งจะหยุดตกลงไปนะครับ
และหลังจากการอ่านแถลงการเสร็จสิ้นนะครับ
ก็จะเป็นการประชุมวางแผนและเตรียมที่จะเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อยื่นข้อเรียกร้องทั้งสิบข้อให้กับตัวแทนของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่สนามหลวงนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมา
นายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวินหนึ่งในแกนนำได้ขึ้นเวที
ปลุกกลุ่มผู้ชุมนุมให้มาร่วมทำกิจกรรมย่ำรุ่งตามที่นัดหมายไว้
โดยบริเวณหน้าเวทีก็มีการกางเต็นต์และนำผ้าใบสีน้ำเงินปิดล้อมไว้
ก่อนที่จะเปิดเผยว่ากำลังให้เจ้าหน้าที่ทำการขุดเจาะพื้น
เตรียมที่จะทำกิจกรรมสำคัญ
นายพระฤทธิ์ยังได้ประกาศถ้อยคำของคณะรัศดรเมื่อ แปดสิบแปด ปีที่แล้ว
ก่อนที่จะให้นักเรียนมัธยมเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่
นำหมุดลงวางที่บริเวณพื้นหน้าเวทีปราศัยนะครับ
ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้พูดคุยกับเยาวชนอายุสิบหกปีรายหนึ่งนะครับ
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
บอกว่าตั้งใจที่จะปักหลักทำกิจกรรมร่วมกับผู้ชุมนุมจนจบครับ
รับว่ามีความกังวลบ้างที่ต้องเดินขบวนไปทำเนียบรัฐบาล
เพราะทราบจากทางทวิตเตอร์ครับว่ามีตำรวจทำแนวรั้วกั้นไว้ตลอดเส้นทางครับ
ที่จะต้องขึ้นขบวนผ่านไปแต่ก็จะระมัดระวังตัวอย่างเต็มที่ครับ
หนึ่งในแก่นำแนวร่วมธรรมศาสตร์ครับกล่าวว่ายังคงยืนยันที่จะเคลื่อนขบวนไปยื่นข้อเรียกร้องที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
โดยจะลดการกระทบกระทั่งให้น้อยที่สุดเน้นการเจรจาประนีประนอม
ย้ำว่าเข้าใจหลักปฏิบัติของตำรวจครับ ส่วนกิจกรรมปักหมุดคณะราษฎรครั้งที่สองในตัวเอง
จะทราบจากการขึ้นปลาใสของนายอานนท์นำพานะครับ และบรรยากาศในตอนนี้นะครับ
แก่นนำได้ประกาศว่าอีกหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับจะนัดรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่เตรียมจะเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลครับซึ่งตลอดเส้นทางก็มีแนวรั้ว ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และตำรวจควบคุมฝูงชนครับคอยตรึงกำลังอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัย
เพื่อ ระมัดระวังเหตุที่จะมีผู้ไม่หวังดีมาก่อเหตุแทรกซ้อนขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้กลุ่มมวลชน
ถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่บนภาพในตอนนี้ครับกลุ่มมวลชนก็เริ่มทยอยเดินทางออกจาก บริเวณท้องสนามหลวงก่อนนะครับ
ซึ่งจะแต่ละคนก็ไปพักผ่อนและจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในเวลาแปดนาฬิกาครับ
เพื่อทำกิจกรรมตามที่ได้นัดหมายไว้นะครับ ซึ่งบริเวณด้านหน้าเวที ตรงจุดนั้นนะครับ
ก็เป็นจุดที่ทางแกนนำทั้งหมดได้นำหมุดคณะราช ได้ปัก ลงเป็นครั้งที่สองครับ
ครับและเดี๋ยวเราย้อนกลับไปฟังเสียงของเยาวชนอายุสิบหกปีครับ
ที่ทางทีมข่าวได้พูดคุยไปก่อนหน้านี้นะครับ
เราไม่ปักหมุดใหม่ก็ได้นะฮะแต่เราขอคำตอบว่าหมุดเก่าของพวกเราหายไปไหนดีกว่า
นะครับถ้าถ้าเอาหมุดเก่าของพวกเรากลับมาได้
เราจะไม่ปักหมุดใหม่เราต้องลดความขัดแย้งให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการเจรจาซะมากกว่าเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในการ
ในการเดินขบวนนะครับก็ จริงๆแล้วไม่มีใครอยากให้มันเกิดความขัดแย้งอยู่แล้ว
เราไม่ปักหมุดใหม่ ครับและในตอนนี้ครับ
หลังจากที่แกนนำทั้งหมดประชุมกันเสร็จที่ด้านหลังเวทีนะครับ
ก็จะขึ้นเวทีอีกครั้งและประกาศเรียกกลุ่มผู้ชุมนุม
กลับมารวมตัวกันและเตรียมที่จะเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากท้องสนามหลวงครับ
คารินกมุตโยธิน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ

เท่ากับว่า หนึ่งกิจกรรมที่ทางผู้ชุมนุมได้บอกเอาไว้เนี่ยคือการปักหมุดคณะราษฎรอันใหม่นี่นะฮะ
ตรงนี้ก็ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวภาพของการปักหมุดหรือว่าบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมา ใช่ครับ ฮะ
จนถึงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณควินรายงานมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงให้อีกทีหนึ่ง